ครับ ชาวบ้านที่สงขาร้องเรียนผู้สื่อข่าว
เรื่องกรณีของบอกว่ามีแก๊งขอเงินครับ
เกิดสร้างความเดือดร้อนกับชาวบ้านเป็นอย่างมากครับ ครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าชาวบ้านร้องเรียนมีคนไปรอขอเงิน
ตำบลหัวเขาอำเภอสิงหานครจังหวัดสงขา
ซึ่งถ้าไม่ให้จะเดินขอจนกว่าจะให้
โดยแก๊งนี้มี สี่ถึงห้า คน
ตำรวจชุดสืบสวนสพสิงหานครพร้อมฝ่ายปกครอง
ลงพื้นที่ทันทีครับเพื่อตรวจสอบ
แต่ไม่พบตัวแก๊งขอเงิน
แต่เพียงคล้อยหลังเจ้าหน้าที่กลับไปเท่านั้นแหละครับ
ผู้สื่อข่าวได้พบชายอายุเจ็ดสิบปี

ผู้สื่อข่าวได้ถามคุณลุงว่าขอเงินไปทำอะไร
และไม่กลัวตำรวจจับลุงเหรอ?
บอกว่าเอาไปซื้อของกิน

และไม่กลัวตำรวจเพราะทำแบบสุจริต

คุณลุงนะครับมีฐานะดีมาก

จึงมาทำอาชีพนี้แทน
นอกจากนี้ยังมีแก๊งอีกหนึ่งคนนะครับคือนายยักษ์
ซึ่งแม่ค้าในตลาดถ่ายคลิปส่งให้ผู้สื่อข่าว
ยักษ์คนนี้ถูกจับมาแล้วครั้งหนึ่ง

เนื่องจากเป็นผู้เสพสารเสพติด
ล่าสุดเพิ่งออกมาจากสถานบำบัด
และกลับมาก่อเหตุเดินขอเงินต่อครับ
ชาวบ้านได้ฝากเตือนภัยบุคคลในภาพ

และขอฝากด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยติดตาม

เพื่อความสะดวกและความปลอดภัยของชาวบ้าน
ในตลาดและคนที่มาจับจ่ายซื้อข้าวของต่อไปครับ